คุณผู้ชมคะสิ้นเดือนสิงหาคมกลางดึก
ก็ทะเลาะกันไม่รู้ไปเป็นคู่อริจากไหนกันมา
แต่มันไล่ยิงกันที่หน้าโรงพยาบาลระยองยิงกันหน้าโรงพยาบาลเลย
บอกว่ากระสุนนัดแรกเนี่ยยิงไปเฉียวที่แขนครับ
นึกว่าจะรอดเปล่าเลยค่ะคุณผู้ชม
กลับมาอีกทีนะคะลงมาลุมกระทืบกัน
ยิงซ้ำเข้าสะโพกจนเขาอาการสาหัสเลยเนี่ย

ตำรวจสภเมืองระยองเขาได้รับแจ้งเหตุมานะคะ
ว่ามีวัยรุ่นใช้อาวุธปืนไล่ยิงถล่มกันที่สามแยก

พอลงพื้นที่มาตรวจสอบปุ๊บเนี่ย
ก็มีสภาพชายวัยรุ่นคนนี้ถูกยิงเข้าแขนซ้ายหนึ่งนัด
สะโพกขวาหนึ่งนัดนอนกองอยู่ที่พื้นแล้วอะค่ะ
ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลระยอง
ส่วนผู้ก่อเหตุหนีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อนของผู้บาดเจ็บที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันเล่าบอกว่า

โดยก่อนเกิดเหตุไปร่วมงานวันเกิดน้องที่รู้จักกันที่ร้านอาหารตลาดน้ำเกาะกลอยในตัวเมืองระยอง
ทีนี้พองานเลี้ยงเลิกราขี่รถจะกลับบ้าน
อ้าวอยู่มายังไงไม่รู้ค่ะ
ถนนเส้นหลังห้างเซ็นทรัลระยองเนี่ยนะ
ถึงหน้าสามแยกโรงพยาบาลปุ๊บ
มีผู้ชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณสักสิบเจ็ดถึงยี่สิบปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มากันสองคนแล้วประกบข้าง

ชักอาวุธปืนขึ้นมาเจาะยิงใส่หัวเลยอะ
คนบาดเจ็บเนี่ยเขาหลบทันเขารีบกระโดดลงจากรถ
ทำให้กระสุนที่ตั้งใจจะเจาะยิงหัวเนี่ย
มันไปโดนแขนซ้ายแทนแล้วเขาก็ล้มลงไป

ขี่มาเทียบเรียกไอ้หมูปุ๊บจ่อยิงอย่างนี้เลย

เนี่ยนัดแรกมันก็เลยเข้าที่แขนซ้าย
ไม่เข้าหัวแล้วเขาก็รีบกระโดดลงจากท้ายรถ
แต่พอกระโดดลงมามันเสียหลักอะคุณ

จังหวะกระโดดออกจากรถมอเตอร์ไซค์ที่มันวิ่งอยู่อะ
เท่านั้นแหละสองคนลงมารุมกระทืบและยิงซ้ำเลยค่ะ

แล้วผมไม่รู้ว่าเขามาตามมา

แล้วมาถึงเขาเรียกชื่อคนโดนยิงครับ

พอเขาโดนยิงปุ๊บเขาล้มแล้วเขาก็ลงไปวิ่งไปข้างแว่นทัพเจริญครับ
ผมก็เลยเข้าตลาดแม่แดงมาหา
แล้วก็เจอหมูนอนอยู่ที่กองเลือดแล้วก็มีคนมาช่วย
แม่ผู้บาดเจ็บก็เล่าให้ฟังนะคะว่าอาการของลูกชายตอนนี้ถือว่าสาหัสเลย
หมอต้องผ่าเอากระสุนที่ฝังอยู่บริเวณสะโพกออก

แต่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
แม่บอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งติดตามคนก่อเหตุมาให้ได้เร็วที่สุด
ที่แขนซ้าย กระสุนฝังแล้วก็กระดูกหัก แตกแล้วก็อีกตรงนี้ยิงพางหัวเน่าขึ้นมา มันกระสุนมาฝังอยู่ตรงสายโครงเนี่ย แล้วก็คิ้วแตกเพราะว่าโดนรู้สึกว่าโดนลุมเยอะมันแลดูอุกอาจเกินไปแล้ว
ถามว่าก็ยิงแล้วยังมาตามกระทืบกันเลยแถมยังมายิงซ้ำอีก อันนี้ก็คือว่าถามว่าลองเป็นลูกใครมั่งแล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ
คือเขาอะก็กำลังจะมีลูก คนที่เขาโดนยิงอะ มันก็โอ้โหความรู้สึกที่มีมันก็สุดยอดแหละของคนเป็นพ่อแม่ ตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วนะคะ
ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคู่อริที่มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะคะซึ่งจังหวะที่ไป
เที่ยวที่ร้านอาหารที่ตลาดน้ำเกาะกลอยคงจะเจอกัน

แล้วก็เลยแค้นแค้นจัดตามกลับมายิงด้วยนะคะ
ซึ่งผู้บาดเจ็บบอกว่าจำหน้าคนก่อเหตุได้ดีเลยล่ะ
ส่วนปืนที่ใช้น่าจะเป็นปืนไทยประดิษฐ์

ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนี

แต่หนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุที่เป็นเยาวชนเนี่ย
ประสานญาติให้พาผู้ก่อเหตุเข้ามามอบตัวแล้ว
คิดว่าอีกไม่นานน่าจะรวบตัวได้ทั้งคู่ค่ะ
อะพาคุณผู้ชม